มาดูความคืบหน้าของคดีงาบเงินคนจนกันสักหน่อย
งาบเงินคนจนติดตามอย่างต่อเนื่อง
วันนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทย

โอ้โหสองประทัดนี่ถือว่าหัวไม้จริงนะฮะ
แฉอธิการบดีปกป้องอาจารย์รังแก่น้องแบม
นักศึกษาสาวใจถึงเปิดโปรงคดีเช้า

พบมีงาบเพิ่มอีกสิบจังหวัด

ยี่สิบสี่ จังหวัดแล้วนะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญตรงนี้ จัดเมียกำ
นันมาลงชื่อ อ๋อนี่เป็นทริคใหม่ของเขา มาลงชื่อ มาเป็นมาเป็นเป็นผู้ต้องการที่พึ่งเหรอ จับเมียกำนันมาลงชื่อ เมีย
ผู้ใหญ่บ้านเมียกำนันซึ่งไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยซึ่งไม่ได้เป็นคนจนซึ่งไม่ได้เป็นคนไร้ที่พึ่งซึ่ง
ไม่ได้เป็นคนติดเชื้อเอสแต่มีรายชื่อในการรับเงินช่วยเหลือ โอ้อย่างนี้ก็เอาเลยเหรอ อย่างนี้ก็มีนะคะ เป็นข่าวใหญ่

ศูนย์คุ้มครองผู้ไร้ที่พึ่งนี่นะคะ

ที่พบการทุจริต ยี่สิบสี่ จังหวัด ครับ
ซึ่งรองพบตรก็จะต้องทำงานควบคู่

ทำการทุจริตเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะแนะนำบอก
ใครที่มีรายชื่อในบัญชีเบิกจ่ายเงินสงเคราะห์เนี่ย

ให้มาบอกกับตำรวจหน่อย

เพราะถ้าไม่มาแจ้งความมันเดิมดำเนินคดีไม่ได้

คือชาวบ้านจ๋าถ้าชาวบ้านรู้สึกว่าถูกโกงถูกงาบเงินหรือเปล่า
เงินที่ควรจะได้ สองพัน บาท สามพัน บาทแล้วได้ไม่ครบ
บางท่านได้ห้าหกร้อยหรือบางท่านไม่ได้เลย
แต่มีคนมาจดมาดูชื่อท่านไว้

ถ้าท่านรู้สึกว่าถ้าท่านจะถูกงาบเงินนะ

ถ้าแจ้งตำรวจตำรวจจะได้เอาเบาะแสตรงนี้
ไปแจ้งให้กับปปทซึ่งเขาทำงานตรงกับเรื่องนี้

ไปเจอพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง

ที่เขาให้มีการตรวจสอบชัดเนี่ยนะคะ

ท่านบอกว่าจากข้อมูลที่ปรากฏ
กรณีการพบมูลความผิดเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้และผู้ป่วยโรคเอส
ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทั่วประเทศ
บอกว่าข้อมูลที่พบความผิดในการทุจริตตอนนี้

แล้วก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูล

จังหวัดเดิมก็คือขอนแก่นต้นเรื่อง
ตามมาด้วยเชียงใหม่บึงกาลหนองคายสระบุรีอุดรธานี
สุราธานีพระนครสิทธิยาน่านกระบีตราดตรังสะแก้วและร้อยเอ็ด

อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นว่าน่าจะมีความทุจริต

จังหวัดตอนนี้รวมแล้ว ยี่สิบสี่ จังหวัดแล้วนะ

จังหวัดใหม่ยะลาสงขลานราธิวาสพัทธลุงชุมพรบุรีรำสุรินอ่างทองพิษณุโลกและชัยภูมิ
นี่คือ ยี่สิบสี่ จังหวัดที่พบการทุจริตศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง

แต่ว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบเร่งด่วนก็คือ สามสิบเจ็ด จังหวัด
ถือว่าเป็นจังหวัดเป้าหมายเพราะว่าสามสิบเจ็ดจังหวัดแรกมีงบประมาณมากกว่าจังหวัดละหนึ่งล้านบาท

ก็ปรากฏว่าใน สามสิบเจ็ด จังหวัด ก็เจอเข้าไปแล้ว ยี่สิบสี่ จังหวัดนะคุณ
ทำไมเหลือน้อยจังเลยจังหวัดที่ไม่มีการทุจริต
ยังยังไม่ใช่สรุปไม่ได้ยังไม่ได้ตรวจสอบ

พลตำรวจเอกวิรัชัยก็เลยแนะนำนะคะบอกผู้ที่มีรายชื่อ
ปรากฏในเอกสารของศูนย์
ได้รับการตรวจสอบสิทธิ์และตรวจสอบรายชื่อ

คือการร่วมกันตรวจสอบข้อเท็จจริง
ในการเอาผิดคนมาดำเนินคดี

ก็ต้องตรวจสอบว่าถ้าตัวเองมีรายชื่อจริง

โดยเฉพาะบางคนที่มีรายชื่อแต่ไม่ได้เลย
อันนี้ตำรวจบอกให้มาแจ้งความโดยเร็ว

ท่านสามารถตรวจสอบ

เป็นผู้ที่ได้รับเงินสงเคราะห์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ
ที่ศูนย์คุ้มครองและช่วยเหลือ

เมื่อท่านไปตรวจสอบแล้วพบว่า
มีชื่อของท่านเป็นผู้ได้รับ
และได้รับน้อยกว่า สามพัน บาท

มีชื่อได้รับแต่ท่านไม่ได้รับเงินนะครับ

และหากพบว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำผิด

จะได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไปครับ

ซึ่งจากพฤติกรรมที่ปรากฏผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
จะถูกดำเนินคดี สาม ข้อหาด้วยกันประกอบไปด้วย

มาตราสองร้อยหกสิบสี่ปลอมแปลงเอกสารราชการ
เพราะไปแอบเซ็นลายมือชื่อคนอื่นไง
อีกหนึ่งมาตราสามร้อยห้าสิบสองยักยอกทรัพย

โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำหาก

จะถูกจัดให้เป็นผู้ร่วมให้การสนับสนุน

จังหวัดที่มีการสอบสวนเข้าไปแล้ว
ปปทก็บอกว่าการสอบสวนมีความคืบหน้าไปมาก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมให้การสนับสนุนเหมือนกัน
โดยเฉพาะการส่งพนักงานสอบสวน
หรือชุดสืบสวนเข้าไปทำงานทันที
ตำรวจถึงได้บอกว่าแจ้งตำรวจได้เลย

แล้วก็ที่ปปทกำลังตรวจสอบ สิบ จังหวัดใหม่ที่เข้าข่ายทุจริต
อย่างที่บอกไปพบวิธีการแปลกใหม่

เอาชื่อของเมียกำนันเอาชื่อของเมียผู้ใหญ่บ้าน

เออไปเบิกเงินจากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ทั้งที่คุณสมบัติไม่เข้าเกณฑ์
คือไม่ได้ยากไร้ไม่ได้เจ็บป่วยแต่กลับมีชื่อรับเงิน

ถ้าเป็นแบบ เออ ไม่ไม่ได้ไม่สบาย ไม่ได้เป็นผู้ยากไร้